มีผู้ชายคนนึงเขารู้จักกับผู้หญิงได้สามเดือน
ก็พามาอยู่ที่บ้านอยู่ได้แค่สองวันไม่รู้ทะเลาะกันยังไง

ฝ่ายชายเนี่ยกระหน่ำแทงฝ่ายหญิงเสียชีวิตคาบ้าน
แล้วก็หลบหนีไปทิ้งศพเอาไว้บนที่นอน
นี่เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นะ ค่ะ

เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ชื่อนางสาวพัชรานะครับ
เสียชีวิตในห้องนอนนะครับมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดตามร่างกายเนี่ยสิบกว่าแผล
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
พบว่าเลือดเนี่ยไหลแห้งติดที่นอนหมดแล้ว
มีมีดเนี่ยตกอยู่เล่มหนึ่งแถวนั้นนะ
ชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะครับ
ก็คือเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่เพิ่งมาเจอศพกันช่วง
เช้าวันนี้ คนก่อเหตุนะครับ คือนายจารึกอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้า

หลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะครับแต่ตำรวจเนี่ยตามจับ
ได้นะครับใช้เวลาอยู่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะคุมตัวได้
ตอนกำลังขี่จักรยานยนต์อยู่แถวพื้นที่นั่นแหละ คือบ้านหลัง
เกิดเหตุอยู่หมู่เจ็ดนะฮะในพื้นที่ตำบลบางกระเจ้า นี่ไปจับได้
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์อยู่แถวหมู่สี่ ยังไปไหนไม่ไกลนายจารึก
นะฮะ ตอนนั้นพอถูกจับได้ก็แบบเครียดเลยให้การวกวน
เจ้าหน้าที่ถามว่าเอ้า ยังไงเนี่ยไปทำเขาหรือเปล่า นายจารึกบอก
เห็นว่าแฟนเนี่ยนอนตายบนที่นอน ผมเลยขี่รถออกมาจาก
บ้าน ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำร้ายเลย เหรอ อยู่อยู่แฟนก็ตายเองอย่างเงี้ย
แต่บาดแผลก็ถูกมีดแทงแบบเต็มตัวเลยนะฮะ
เคสสาเหตุที่ทำร้ายเขาเพราะอะไร มีเหตุอะไรกันไหม
ไม่มีไม่มี แล้วทำไมเราต้องไป ฆ่าเขาอะโอเค ทำไมเรา
ต้องไปฆ่าเขาเพราะอะไร สาเหตุเพราะอะไรจากอะไรน้อง
พูดให้ฟังหน่อย เปิดใจไปเลยจะได้จะได้เข้า
ใส่กัน ไม่รู้เหมือนกัน เช้าเข้าไปเปิดมาก็เจอแล้ว เหรอ ฮะ เข้ารถก่อนดีกว่า
เปิดมาก็เจอแล้ว อ่าแล้วเราคิดว่า ใช่ เอ้ยเอาเข้า
ที่เราโทรไปบอกเขาว่าเราเราฆ่าเขาอะ
ข่าวนะฮะตำรวจก็คุมตัวไปโรงพักนะครับเพราะว่าไม่ปาก
ใจเชื่อในคำให้การนะฮะ คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่ก็ไปเจอคราบเลือดกระจายอยู่เต็มบ้านเลย
โดยเฉพาะหมอนหนุนนอนนะฮะ นี่คราบเลือดนะฮะ
บนเตียงยังมีกล่องอาหารอยู่นะครับ เหมือนกับเพิ่ง กินอาหารกันนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ
ตู้เสื้อผ้าถูกเปิดทิ้งไว้ น้องสาวของเจ้าของบ้านนะน้องสาวของนายจารึกคนก่อเหตุนะครับ
บอกว่าเช้าวันนี้นะพี่ชายขี่จักรยานยนต์มาหาที่บ้าน บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับอยู่ไม่ไกลกัน
แล้วบอกว่าเมียตายอยู่ที่ห้องแล้วพี่ก็ขี่รถออกไปเลย
ตอนนั้นเธอบอกเธอก็กลัวนะเธอก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้มาช่วยดูให้หน่อยว่าเออตกลงแล้วจริงหรือเปล่า
พอผู้ใหญ่บ้านมาดูเนี่ยเจอจริงนะฮะแฟนของพี่คือนางสาวพัชราเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบกัน
น้องสาวผู้ต้องหาบอกว่าพี่ชายเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดนะครับ
ออกมาจากเรือนจำได้แค่ปีเสร็จ ก็ไปทำงานรับจ้างทั่วไป
แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านพี่ชายได้แค่สองวัน แล้วก็เกิดเหตุถูกทำร้ายเสียชีวิต
เธอยอมรับว่าพฤติกรรมของนายจารึกพี่ชายในครั้งนี้โหดร้ายเกินไป
ญาติคุยกันแล้วว่าจะไม่ช่วยเหลือเรื่องทางคดีนะครับ
จะปล่อยให้รับโทษไปตามกฎหมาย
ก็น่าจะปัญหาส่วนตัวของเขาอะค่ะ
สองคนเราคือเราไม่รู้ว่าเขาคุยกันอะไรยังไงถึงได้ก่อเหตุได้
เพิ่งออกมาจากเรือนจำได้ประมาณปีกว่าค่ะ ปีกว่าใช่ไหมตอนนั้น

ข้อหาอะไรคะพี่ ค้าค่ะเสียใจแหละก็มาทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย
เดือดร้อนไปหมดทำตัวเองเดือดร้อนคนเดียวไม่ว่ามาทำคนอื่นเดือดร้อนไปด้วย
ใครทำอะไรก็รับกรรมไป
ส่วนผู้ใหญ่บ้านที่มาตรวจสอบเมื่อเช้านะครับ
หลังจากที่น้องสาวนายจารึกเขาไปบอกผู้ใหญ่นะ
ก็คือผู้ใหญ่สมพงศ์เหลืองขมิ้นนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
แล้วผู้ใหญ่ก็มาเปิดประตูดูที่บ้านนายจารึกแล้วก็เจอศพนะครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าได้รับการประสานมาจากทางน้องสาวของผู้ก่อเหตุ
ก็เลยรีบมาดูนะฮะ
เปิดประตูบ้านเข้าไปเนี่ยได้กลิ่นเลือดก่อนเลย
มองไปในห้องนอนบนที่นอนเนี่ย
เห็นมีคนนอนเสียชีวิตอยู่
เชื่อว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากนายจารึกเนี่ย

เพราะก่อนหน้านี้เขามีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้ว
ผมก็ไม่กล้าแจ้งตำรวจก็ต้องไปดูกัน

แค่เปิดดูว่าเออก็มีแบบพบศพนอนตายอยู่มี

คุณวาฮิตก็ประวัติเขาไม่ค่อยดีอยู่

ขายยามาก่อนก็เที่ยวฟันไล่ฟันคนอื่นเนอะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะครับประมาณสี่โมงเย็น
เขานั่งอยู่กับเพื่อนที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน
เห็นนายจารึกคนก่อเหตุเดินมาซื้อของแต่ว่ารักษณะเหมือนกับ เมายาบ้าเลยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ยังไปขี่จักรยานยนต์วนอยู่หน้าร้านค้าอยู่สามรอบ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ออกมาคุยกับใครสักคนนึง ดูท่าทางอารมณ์เสียมาก
เท่าที่จับใจความได้เนี่ยนายจารึกพูดทำนองว่าจะมาด่าเขาทำไม
พอช่วงกลางคืน ชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเขาออกไปงานวัด
เขาก็เลยไม่ได้ยินเสียงหรือว่าไม่เห็นความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นที่บ้านของนายจารึก
มารู้ข่าวกันอีกทีก็คือตอนที่ผู้ใหญ่บ้านมาเจอศพตอนเช้า เหมือนเขามีอาการแบบเหมือนคนเมายาครับแบบเหมือนด่า

โดยบอกกับครอบครัวว่าจะไปทำงาน
รู้ข่าวอีกทีก็คือวันนี้แหละฮะมีคนโทรมาแจ้งบอกว่าเธอเสียชีวิต
ศพของนางสาวพัชรีตอนนี้รอการชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่นะครับ
พรุ่งนี้เช้าญาติจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
ส่วนทางคดีนะครับสพท่าฉลอมนะครับ
แจ้งข้อหากับนายจารึกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แต่ยังสอบปากคำอย่างละเอียดไม่ได้เกี่ยวกับมูลเหตุจูงใจต่าง
เพราะยังให้การวกวนลักษณะเหมือนเมายาเสพติด
มีทั้งสารภาพบ้างปฏิเสธบ้าง

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังที่ศาลอีกทีหนึ่งนะฮะ